ขีดเส้นใต้เมืองไทยวันนี้เราจะมาคุยกันกับเรื่องของการแก้ปัญหาขยะอิเล็กทรอนิกส์
เนื่องจากพบว่าตอนนี้ประเทศไทยกลายเป็นปลายทางที่ไปรองรับเรื่องของขยะอุตสาหกรรมกันแล้ว

วันนี้คุณสุภาพมาคุยกันกับท่านอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเป็นข่าวเป็นข้อห่วงใยเยอะจริง
เรื่องที่คุณก๊อฟได้เกินไปเมื่อสักครู่
เรื่องขยะอุตสาหกรรมหรือขยะรีไซเคิลขยะอิเล็กทรอนิกส์
ลามไปถึงขยะติดเชื้อที่เป็นข่าวใหญ่มาในช่วง สองสาม สัปดาห์

แต่ว่ามีความกังวลกันอยู่ว่าแล้วเราจะทำยังไง

ที่เข้ามาแล้วทำยังไงที่กำลังจะเข้ามาทำยังไง
ทำยังไงที่จะไม่ให้มันเกิดเหตุซ้ำลอยอีก
คนที่จะตอบได้ดีที่สุดคืออธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม
เพราะเป็นผู้ออกใบอนุญาตให้โรงงานเหล่านี้นำขยะเหล่านี้เข้ามา
มาจนถึงวันนี้ไม่ต้องเกริ่นกันแล้วว่าเรื่องเป็นมาเป็นไปยังไงท่านรู้กันหมดแล้ว
แต่ว่าอธิบดีจะมาตอบคำถามว่าแล้วจะทำยังไง
อธิบดีมงคลพฤกษ์วัฒนาเป็นอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรม

เอาเอาทีละเรื่องไปเร็วเลย

ที่เข้ามากองเป็นภูเขาเหล่ากากันอยู่ไม่ใช่ภูเขาเหล่ากาที่เยอะๆเยอะๆเห็นในภาพเนี่ยนะ

เริ่มแรกเลยนะครับ สิ่งที่เข้ามาในการกระทำผิดเนี่ยนะครับ
เนื่องจากโรงงานเนี่ยนะครับคนย้ายออกมานอกพื้นที่นะครับ
เราได้มีคำสั่งให้โรงงานนะครับขนย้ายกลับไปที่เดิม เพื่อไปเข้ากระบวนการผลิต นะครับ อ่าอ่าฮะ
ในกรณีที่ไม่สามารถดำเนินการได้เนี่ยนะครับเรา ก็สั่งนะครับให้โรงงานส่งไปยังโรงรับกำจัดบำบัด ฮะ
ที่ทางกรมสาการอนุญาตมีอยู่ นะครับฮะฮะ

ที่เข้ามาแล้วแล้วที่อยู่ในตู้ที่ตำรวจอะไรต่ออะไรไปตรวจกันนั่นนั่น
นั่นก็จะเข้าสู่กระบวนการนี้
ขบวนการนี้เป็นขบวนการที่จะป้องกันการที่จะนำเข้ามาอย่างไม่ถูกต้อง นะครับ ฮะฮะ ฮะ
ปัจจุบันเนี่ยเราได้ดำเนินการโดยเรามีการพูดคุยกับศุลกากร นะครับ ครับ
ในส่วนเหล่านี้เราก็จะมีการร่วมกับทางกรมศุล ในการตรวจเปิดตรวจทุกตู้ครับ
เปิดตรวจทุกตู้แต่ก่อนให้สุ่มตรวจ
ครับผม คล้ายๆกับเป็นข้อตกลงต่างประเทศเขาบอกว่าเพื่ออำนวยความสะดวกให้เป็นไปตามข้อตกลง ครับ
อย่าไปตรวจทุกตู้คล้ายว่าไม่สะดวกเขาว่างั้นเถอะ

เรามีการทำเรื่องของ Big Data ขึ้นมาสำหรับสำหรับพวกผลิตภัณฑ์ที่เข้ามาแล้วมีความเสี่ยงที่จะมีการลักลอบเข้ามาหรือสำแดงเท็จครับ
ครับฉะนั้นที่มากองอยู่นอกพื้นที่เนี่ยแล้วคนกลัวว่าไหลเดี๋ยว เป็นน้ำตกลงมาเป็นน้ำเป็นอะไรอันตรายขึ้นมา
คำสั่งคือต้องให้เข้าไปอยู่ในโรงงาน โดยเร่งด่วน ครับ
ส่วนที่กำจัดหรือไม่สามารถดำเนินการได้ ก็ต้องส่งไปยังโรงงานที่เป็นโรงงานกำจัดบำบัดคือศูนย์ฝังกลบหรือเผา ทิ้งทั้งหมด ฮะ
เรามีเจ้าหน้าที่ที่จะไปควบคุมดูแลให้มันเป็นไปตามคำสั่งนี้เพียงพอไหมครับ
ปัจจุบันนะครับโดยกระทรวงอุตสาหกรรมเองเราทราบถึงปัญหานี้นะครับไม่ว่าในการกำกับนะครับจากต้นทางที่ท่าเรือ ไปสู่โรงงานที่ถูกต้องเป็นผู้นำเข้านะครับ ฮะ
เราจะมีการตรวจสอบทั้งต้นทางและปลายทาง ฮะ
ต้นทางคือที่ที่ท่าเรือ
เรามี พนักงานของเราไปอยู่ตรง นั้นนะครับครับฮะ ฮะ

ไปตรวจในสินค้าที่ตามจำนวน

ทีนี้บริษัทไอ้โรงงานพวกนี้

กรมทำยังไงกับโรงงานพวกนี้

ก็มีอาจจะเป็นโรงงานเป็นบริษัท
ที่ขึ้นทะเบียนตามกฎหมายไทย
เราก็ต้องดูครับกระบวนการเหล่านี้ในการที่นำถึงความเชื่อมั่นในการที่นำเข้ามาเสร็จแล้ว
เราไม่เราไม่เสียหายในเรื่องของมลพิษ
และเราไม่เสียหายเรื่องของประโยชน์ประเทศชาติครับ
ณขณะนี้โรงงานนี้ยังมีใบอนุญาตดำเนินการอยู่ได้ไหม
ในเจ็ดโรงงานนะครับที่ที่มีพฤติกรรมที่ผิดกฎหมายนะครับ
เราสั่งในการห้ามนำเข้าโดยสิ้นเชิงแล้ว

แล้วถ้าเผื่ออยู่ในระหว่างการขนกันอยู่กลางทะเลทำยังไง
ก็ขนมาไม่ได้ต้องผลักดันกลับนะครับ
มันมีส่วนหนึ่งที่ตอนนี้ถ้าเกิดเข้ามาถึงท่าเรือนะครับ

หรือสองตรวจแล้วมีสิ่งที่ปะปนคือสำแดงเท็จ
ส่วนเหล่านี้เราผลักดันตามกฎหมายอำนาจที่มีอยู่

ส่วนเหล่าที่จะอนุญาตใหม่หรือไม่เนี่ยต้องเรียนอย่างนี้ครับ
ขึ้นอยู่นโยบายว่าเราจะต้องดูในละเอียดว่าเราควร
สนับสนุนให้มีการนำเข้าอีกหรือยกเลิก
แต่ในความเห็นผมถ้าเห็นว่ามันเป็นปัญหาสำหรับประเทศเรา

ถ้ายกเลิกโดยสิ้นเชิงเพราะว่าขยะพวกนี้พอรีไซเคิลแล้วเนี่ย
ส่งไปไปที่อื่นแต่ก่อนเนี่ยเขาบอกไปจีน

ถ้ายกเลิกเราจะเราจะมีข้อเสียอะไรไหม
ในรายละเอียดของการนำเข้าส่งออกนะครับ
ใน สินค้าข้ามแดนที่เป็นวัตถุอันตรายตามสัญญาบาเซลนะครับครับครับ
เราก็คงต้องเข้าในมีคณะอนุกรรมการและพิจารณา
เราคงต้องพิจารณาในระดับนโยบายนะครับ
ว่าการนำเข้ามาเนี่ยเราได้ประโยชน์มากน้อยแค่ไหน ครับ
การที่เรานำส่งไปก็มี
เราจะเสียประโยชน์หรือไม่อย่างไร ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่ต้องตอบโจทย์ในการสั่งรายละเอียด

ข่าวที่เกิดขึ้นเนี่ยข้อมูลก็ค่อนข้างจะสับสนหน่อย
บางคนบอกว่าขยะเหล่านี้มาจากต่างประเทศ
เราเป็นที่รองรับ ของขยะต่างประเทศ

ของเป็นขยะในประเทศเองก็มีเยอะแยะ

ในเรื่องของขยะหรือเศษไฟฟ้าอิเล็กทรอนิกส์เนี่ยนะครับ

ส่วนหนึ่งก็เป็นส่วนใหญ่ทีเดียวที่เกิดจากการบริโภคภายในประเทศ
ส่วนที่สองเนี่ยก็เป็นส่วนที่เราอาจจะมีส่วนที่นำเข้ามา
ผมก็ไม่ผมก็ขออนุญาตพูดถึงส่วนที่สาม

ที่นำเข้ามาโดยไม่ผิดกฎหมาย

สามส่วนส่วนหนึ่งเราสั่งเข้ามา

ไอ้ที่ไปเห็นเยอะนั่นก็ส่วนหนึ่ง

สามลักลอบเข้ามา

ทีนี้เอาล่ะมาพูดถึงปัญหาเรื่องเรื่องขยะพวกนี้
เรารับเขามาอย่างเดียวหรือเราส่งออกด้วย
เอ่อพูดถึงในอนุสัญญาบาเซลนะครับ
มันเป็นเรื่องของการส่งวัตถุอันตรายข้ามแดนนะครับ อืม
ในเรื่องของการอนุญาตเรามีทั้งเรื่องของการนำเข้าและส่งออก
ในปีลำดับปีที่ผ่านมาทุกปี
แปลว่าเราไม่ใช่แค่รองรับ
ไม่ใช่พื้นที่เอาประเทศไทยรองรับปัญหาขยะอย่างเดียวนะ ครับ
ขยะจากประเทศไทยเราก็ ส่งออกไปเหมือนกันครับ
ก็ส่งออกไปเหมือนกัน ครับคือในส่วนเหล่านี้นะครับ
ต่างชาติอาจจะมองในเรื่องของกากอุตสาหกรรมบางส่วน
และเกิดมูลค่าได้ครับ ครับ
ระหว่างกรมโรงงานอุตสาหกรรมกับกรมควบคุมมลพิษ
บูรณาการทำงานร่วมกันยังไง

เราได้ดูแลในเรื่องนี้แล้วเราก็มีการประชุมกันมาโดยตลอดนะครับ
วันนี้คณะอนุกรรมการบาเซล
ซึ่งกรมควบคุมมลพิษอยู่ที่ที่กรมควบคุมมลพิษเองเนี่ย
ก็มีการประชุมและพูดถึงเรื่องนี้นะครับ
ในประเด็นปัญหาไม่ใช่เรื่องของเรื่องนี้เรามีการคุยต่อ
ไม่ว่าเรื่องของมาตรฐานนะครับ
มาตรฐานเรื่องของการระบายน้ำเสียนะครับ

เรามีการคุยเพราะเรามีคณะกรรมการประสานความร่วมมือในการที่ดำเนินการ
จัดการสิ่งแวดล้อมของประเทศอยู่แล้วครับ
เวลาเวลาสมมุติมันมีปัญหาขึ้นมา ครับ
กรมมลพิษเนี่ยเขาไม่มีอะไรไม่มีอำนาจในมือที่จะไปจัดการกับเรื่องพวกนี้
แต่อำนาจเนี่ยอยู่ที่อยู่ที่ท่าน อยู่ที่กรมโรงงานอุตสาหกรรม
ฉะนั้นเวลาเวลามีเรื่องขึ้นมากรมควบคุมมลพิษเนี่ยเหมือนกับเป็นคนส่งสัญญาณเตือนใช่ไหมครับ

ครับ ในในอดีตที่ผ่านมานะครับ ทางกรมควบคุมเองเนี่ยท่านก็ไปตรวจสอบนะครับ ฮะ
ตรวจสอบแหล่งประกอบการที่มีมลพิษนะครับ
สิ่งที่เกี่ยวข้องกับโรงงานท่านก็จะแจ้งเตือนเรามาให้ดำเนินการตามภาระหน้าที่ของเรา
ผมยกตัวอย่างนะครับก็เพื่อไปดูว่าโรงงานเนี่ยนะครับ
ระบายอากาศเสียที่ออกนอกโรงงานแล้วมีเรื่องร้องเรียน
ทางกรมเครื่องเพชรเองก็จะแจ้งมาทางโรงงานให้แจ้งมาทางเรา
ให้เราไปดำเนินการตามกฎหมายโรงงานที่เราดูแลอยู่
กฎหมายที่บังคับ เอาโทษกับคนที่ทำผิดกฎหมายเรื่องนี้
เข้มแข็งพอหรือยังทำให้เจ้าของโรงงานกลัวหรือยัง
คือในกระบวนการของบทลงโทษตามกฎหมายโรงงานนะครับ
รวมถึงกฎหมายวัตถุอันตรายเนี่ยเรามีโทษในเรื่องของการ ตัด สุดท้ายของของปัญหา
ก็คือ จำคุกนะครับสองปี ปรับ สองแสน บาทรายกระทงครับ อืม
โทษถึงขั้นปิดโรงงานได้ไหม
ได้อยู่แล้วครับ ได้อยู่แล้ว อืม
คือส่วนใหญ่แล้วเนี่ยการปิดโรงงานในเรื่องของพรบโรงงาน
มีเรื่องของการสั่งการแก้ไขนะครับตามมาตราสามสิบเจ็ด
แล้วก็การสั่งหยุดโรงงานตามมาตรา สามสิบเก้า นะครับ
เหตุกรณีในการสั่งปิดก็ขึ้นอยู่กับผลที่โรงงานดำเนินการนะครับ
อย่างเช่นโรงงานที่ก่อมาแล้วก่อให้เกิด
ทางเราเนี่ยก็สั่งหยุดอยู่อยู่เป็นระยะอยู่แล้วครับ
อืมฉะนั้นถ้าพูดถึงกฎหมายเนี่ย
ท่านอธิบดีในนะเป็นทำงานอยู่กับกรมนี้มานานเนี่ย
คิดว่าเรามีกฎหมายเราเข้มแข็งพอแล้วใช่ไหม
กฎหมายที่มีอยู่นะครับเราก็มีการปรับปรุงอยู่ นะครับอืม
ส่วนใหญ่แล้วตอนนี้เรามีการเสนอการปรับปรุงนะครับ

การบังคับใช้กฎหมายมีปัญหาไหมท่านมีคนเพียงพอไหม ของ
คือเราดูว่าระหว่างระหว่างจำนวนของโรงงานและกับเจ้าหน้าที่ที่ไปคอยตรวจตราดูแล
ไปคอยกำกับไปคอยดูว่าเขาทำผิดหรือยังเนี่ยมันสอดคล้องกันไหม
ปัจจุบันนะครับในปัญหาเหล่านี้เราได้มีการบริหารจัดการอยู่ระดับหนึ่งนะครับ
อย่างเล่นเช่นเรื่องของเจ้าหน้าที่ นะครับที่มีที่มีอยู่อาจจะเป็นอยู่ในหลายบางหน่วยงานด้วยเหมือนกัน นะครับอืมฮะฮะ
ปัจจุบันโดยกฎหมายของเราเนี่ยเราพยายามผลักดันให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วม นะครับ ครับ
ในพรบโรงงานที่เรากำลังเสนอเข้าไปใหม่เนี่ยเรามีการเสนอให้บุคคลที่สาม มาช่วยดูอย่างเช่น นะครับ ครับ ฮะ
ในการกำกับดูแลเราปัจจุบันเนี่ยเรามีบุคคลที่สามคือมีวิศวกร ใน การกำกับดูแลนะครับอืม อืมครับ
อย่างเช่นโรงงานที่มาอย่างนี้นะครับ มีโรงงานที่ดำเนินการและมีกากสารพิษ เราก็มีวิศวกร ซึ่งเราขึ้นทะเบียนเป็นบุคลากรที่กำกับดูแลด้านกากอุตสาหกรรม ฮะ ครับ
ซึ่งท่านจะต้องมารับผิดชอบดูแลแทน พนักงานเจ้าที่ ของทางราชการ เราก็จะกำกับอีกเชิง หนึ่งด้วยอืม ครับฮะ ครับ
ฉะนั้นสรุปที่เราได้คุยกันหนึ่งขยะที่อยู่นอกพื้นที่ตอนนี้ จะต้องจะต้องบังคับใช้ให้เข้าไปอยู่ในโรงงานให้หมด
ยกเลิกใบอนุญาตแล้ว กับโรงงานที่สั่ง ไม่ถูกกฎหมายหก เจ็ดโรงเนี่ยที่เป็นข่าวเนี่ยนะ ห้า โรงจากเจ็ดโรงยกเลิกแล้ว ครับ ที่ดำเนินการไม่ถูกกฎหมาย ครับ ห้าโรงจากเจ็ดโรง ครับ
ถ้ายกเลิกแล้วเนี่ยยังนำเข้ามาอีกผลักดันให้ออกไป
เมื่อเรายกเลิกแล้วนะครับในโรงงานเหล่านี้ก็ไม่สามารถที่จะนำเข้ามาได้อยู่แล้ว เพราะว่าไม่มีในนำเข้า ครับ ครับ
หลังจากนี้ไปเรื่องแบบนี้ไม่ควรจะมีอีกใช่ไหมครับ
เรามั่นใจฮะว่าเราการบูรณาการร่วมกับการศุลกากรเนี่ยเราจะผลักดันไม่ให้สิ่งไม่ให้สิ่งเหล่านี้เข้ามาในประเทศอยู่แล้ว นะครับครับ
ท่านผู้ชมครับนี่คือท่านอธิบดีกรมโรงงานอุตสาหกรรมครับท่านมงคลพฤกษ์วัฒนามาให้ข้อมูล
วันนี้ใครที่ติดตามเรื่องนี้น่าจะเบาใจได้แล้วครับเพราะนี่คือการแก้ปัญหาหนึ่ง
ขอบพระคุณท่านอธิบดีที่มาเป็นแขกเชิญครับ ท่านอธิบดีกับผมลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ ครับสวัสดี ครับ